เรื่องเมื่อวานมีพิธีชาปนกิจศพของคุณโรเบิร์ตสายควัน

บรรยากาศเมื่อวานเพื่อนพ้องน้องพี่ในวงการ
ไปร่วมแสดงความอาลัยเป็นครั้งสุดท้ายกันเยอะเลยนะครับ

อันนี้ที่วัดสุทธิสะอาดแถวถนนนิมิตรใหม่
นี่ความเสียใจของคนในครอบครัวของเพื่อนพ้องในวงการ
แต่คุณผู้ชมฮะมันมีภาพภาพหนึ่งที่คุณบอลเชิญยิ้ม
โพสต์ออกมาเมื่อคืนนี้โพสต์ตอนเที่ยงคืน
ในอินสตราแกรมส่วนตัว ภาพนี้แหละครับ ค่ะ
แล้วคุณบอลก็เขียนบอกว่าใช่พี่ไหมหลับให้สบายเนอะ
คุณดูเงาดำบนโลงศพของคุณโรเบิร์ต
ขณะที่โรงศพนั้นอยู่บนเมนพร้อมที่จะประกอบพิธีชาปนกิจแล้ว
เนี่ยภาพแบบนี้เอาจริงนะแวบแรกที่ที่ฉันมองเห็น
ดิฉันก็รู้สึกเหมือนคุณโรเบิร์ตเหมือนกัน
เหมือนเป็นเงาเป็นร่างลักษณะผอมเหมือนคุณโรเบิร์ตเลย
ชัดมากเลยครับพี่เหมือนพี่โรเบิร์ตกำลังยิ้มอยู่ด้วยนะ
หลายคนบอกว่าชัดจริงเห็นเหมือนพี่โรเบิร์ตเลย
บางคนบอกงื้อดูแล้วขนลุกรักพี่เบิร์ตครับ
ซึ่งเป็นคนที่ก่อนหน้านี้มีสัมผัสพิเศษสื่อถึงวิญญาณของคุณโรเบิร์ตได้
เข้ามาตอบคำถามที่หลายคนถามว่าใช่พี่โรเบิร์ตไหม
โดยนวล เนี่ยเขาบอกว่าแบบนี้ใช่จ้ะ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะเป็นภาพที่ถูกแชร์ออกมาเมื่อคืนนี้
เพราะว่าเราเข้าไปดูในไอจีของคุณบอลเชิญยิ้ม
โพสต์ภาพนี้ไว้ สิบเอ็ด ชั่วโมงที่แล้ว นั่นหมายถึงตอนเที่ยงคืนเมื่อคืนนี้
หลายคนดูก็ขนลุกนะฮะ บอกว่าเป็นคุณโรเบิร์ตจริงๆนะครับ
ดูบรรยากาศของพิธีชาปนกิจเมื่อวานนี้หน่อยนะครับ
ที่วัดสุทธิสะอาดเขตคลองสามวากรุงเทพมนคร
แน่นอนล่ะครับมีคนในวงการวงการตลกคนในวงการบันเทิง
และคนที่เคารพรักคุณโรเบิร์ตแล้วก็คนที่ชื่นชอบการแสดงของคุณโรเบิร์ต

โดยมีการแสดงของนักร้องลูกทุ่งชื่อดังและก็คนบันเทิงหลายคน
เพื่อจะส่งดวงวิญญาณของคุณโรเบิร์ตเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ
ส่วนคุณบอลเชิญยิ้มเนี่ยได้มีการ กล่าว ไว้อาลัย เป็นครั้งสุดท้ายเช่น เดียวกันนะฮะ แป๊บเดียวก็เวลา นะครับไป
โดยบอกว่าผมไม่คิดว่าวันนี้จะมาถึงนะครับ
คุณโรเบิร์ตยังอยู่ใช้ความสุขของเขายังไม่ครบเลย
เขาสร้างตัวเองของเขาเองด้วยความสามารถ
แล้วคุณบอลบอกว่าพี่จะอยู่กับผมทุกที่
โรเบิร์ตสายควันชาติหน้าถ้ามีจริงเรากลับมาเจอกันอีกนะ
โชคดีสู่สวงสวรรค์ครับพี่
และพี่คงเห็นแล้วว่าพวกเราทำอะไรให้พี่พวกเรารักพี่แค่ไหนนะครับ
ซึ่งเป็นงานที่บอกว่าแขกเรือเยอะมาก
แล้วก็ท่ามกลางสายฝนคุณนะฮะ
ท่ามกลางสายฝนแบบนี้เพราะว่าฝนตกหนักนะครับ
ในช่วงของพิธีชาปนกิจตอนแรกที่จะประกอบพิธีที่เมนลอยฝนตกหนัก
ก็ได้มีการช่วยกันเคลื่อนย้ายศพไปที่เมนใหญ่ของวัดสุทธิสะอาด
โดยมีหลวงพี่น้ำฝนหรือว่าพระครูประหลัดสิทธิวัฒน์
แล้วก็ท้ายที่สุดนะฮะก็ได้จุดไฟประชุมเพลิงกันนะครับ
ล่าสุดนะฮะคือคุณบอลเชิญยิ้มเนี่ยได้มีการโพสต์ภาพลงใน ไอ จี นะครับ
เมื่อช่วงเวลาสักประมาณ เช้าเนี่ยนะฮะ โดยโพสต์ภาพนี้ครับนะครับ

พรุ่งนี้ผมจะพาพี่ไปฝากไว้กับพระแม่คงคานะ
นี่ก็เป็นสิ่งที่คุณบอลเชิญยิ้ม
จะโพสต์ภาพล่าสุดออกมานะฮะ

โพสต์ภาพไว้อะไรอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ
ใช่นี่ภาพนี้เพิ่งโพสต์เมื่อหนึ่งชั่วโมงที่แล้วนะคะคุณผู้ชมอันนี้เป็นภาพล่าสุดค่ะ